เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของป่ากิ๊กเลยสำหรับคุณเอิร์ธการนะคะ
แล้วก็เป็นหวานใจของน้องเป่าเป่าวลีด้วย

เตรียมตัวจะเป็นเจ้าบ่าวเตรียมตัวจะเป็นเจ้าสาวกันแล้ว

สำหรับปาวลีกับเอิร์ทการเนี่ยนะคะ
ก็จะเข้าประตูวิวาตามประเพณีของศาสนาคริสต์กันแล้ว
และวันแม่เมื่อที่ผ่านมานี่เอง
ทั้งคู่เข้าไปกราบไหว้ขอพรจากคุณแม่ของทั้งสองฝ่าย
เพื่อเป็นการเอาเลิกเอาชัยเพื่อเป็นสิริมงคล
ก่อนจะเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่นั่นเอง
แม้ว่าเห็นวันใกล้วันวิวาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ
คุณรู้ไหมปาวลีเนี่ยทำงานตัวเป็นเกลียวอยู่เลย
เรียกได้ว่าทำงานจนวินาทีสุดท้าย
เพราะว่าเธอยังคงปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ออกมาที่มีชื่อว่า

มันยังไม่ได้เตรียมอะไรบ้างนะอะไรเงี้ย ชุดก็ออกแบบแล้วแต่ยังไม่ได้เห็นแบบว่าว่าเสร็จหรือยัง
ยังไม่ได้ตามดูกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปแจกการ์ดตอนไหน
เพราะว่างานมันก็เริ่มเข้ามาแล้วซึ่งก็ได้เพลงใหม่มาแล้ว

จะได้ฟังเดือนเดือนหน้าแล้วค่ะเดือนกันยายนนะคะ
วันที่สิบนะคะกันยากับเพลงที่มีชื่อว่าเพลงพูด
ใครที่เป็นแฟนน้องเป่าก็รอติดตามฟังเพลงเพราะ

เพลงพูดสิบกันยายนเดือนหน้าก็จะปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันแล้ว
จะแต่งงานอยู่แล้วยังทำงานไม่ว่างอีกเหรอ?
แต่งงานยังไม่เห็นน้องปองบอกแบบนี้